ช่วงนี้เช้าสดใสมาเริ่มกันที่ความสดใสเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญกัน
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้เปิดอบรมหัวข้อพระมหากษัตริย์กับพระพุทธศาสนาและศาสนพิธี
เป็นการซักซ้อมลำดับขั้นตอนก่อนที่จะมีงานถวายกฐินพระราชทานตามพระอารามหลวงทั่วประเทศค่ะ
นางฉวีรัตน์เกษตรสุนทรผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเปิดอบรมในหัวข้อพระมหากษัตริย์กับการพระพุทธศาสนาและศาสนพิธี
เนื่องในโอกาสมหามงคล เจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพัน
และทรงเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
โดยขณะนี้มีผู้ขอรับผ้ากฐินพระราชทานผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม
เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด
ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กร พ่อค้าประชาชนและชุมชนคุณธรรมเข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อย คนค่ะ
ข้อหลักของการเปิดเวทีให้ความรู้วันนี้ก็คือ วิธีซักซ้อมลำดับขั้นตอนการถวายกฐินพระราชทานตามพระอารามหลวงทั่วประเทศ
เพื่อจะนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมนะคะ
ซึ่งในปีนี้ค่ะมีผู้ขอรับผ้ากฐินพระราชทานไปถวายยังวัดต่างๆ ทั้งภาครัฐและก็เอกชนรวมแล้ว สองร้อยเก้าสิบสี่ วัดค่ะ
การที่ได้มาประชุมวันนี้ก็จะได้เป็นการอะไร ซักซ้อมแล้วก็เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการศาสนานั้นเดี๋ยวจากนี้ไปก็จะมีสาธิตว่า
การที่รับผ้าพระกฐินพระราชทานไปถวายอย่างพระอารามหลวงนั้นเนี่ยทำอย่างไรถึงจะถูกต้อง
บางครั้งก็อาจจะมีขั้นตอนที่ไม่ถูกต้อง
นี้กฐินพระราชทานคือกฐินที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทาน
ผ้าของหลวงแก่ผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อน้อมนำไปถวายยังวัดหลวงต่างๆค่ะ
ภายในงานที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะมีตัวแทนจากกระทรวงและหน่วยงานต่าง
ตลอดจนคณะบุคคลให้ความสนใจเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ซึ่งก็เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รอยพระบาทของทั้งสองพระองค์ ในฐานะที่ทรงเป็นแบบอย่างของพุทธศาสนิกชนที่ดีค่ะ
กระถิ่นเป็นคำโบราณนะจริงนะแปลว่าเหมือนไม้สะดึง
รู้จักไม้สลึงว่าเวลาเย็บผ้าก็ต้องเป็นไม้กรอบนี้ดึงให้ตึงนะครับ
ก็สมัยก่อนก็มีการ ขึงไม้ขึงผ้าเพื่อเย็บเป็นจีวรต่างๆนะครับ
ก็เลยเป็นที่หมายบางคนบอกเอ๊ะกระถิ่นต้นอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่แปลว่าไม้สะดึงนะครับ
ปัจจุบันก็แปลว่าเหมือนเหมือนผ้า ผ้ากฐิน ผ้าจับสบงจีวรเนี่ยนะ ฮะนะครับ อืม ค่ะ